กรณีที่มีคนอ้างว่าศิลาตรงนี้
เอามาใช้บำบัดรักษามะเร็งได้

ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็มีคนขอให้หมอปลา

ศิลาที่ว่าเป็นศิลาวิเศษจริงหรือไม่

เข้าแจ้งความกับตำรวจสนสาราแดงนะครับ

อ้างว่าสามารถใช้ศิลาบำบัด
นำมารักษาโรคมะเร็งได้จนหายขาดเขาอ้างไว้แบบนี้
แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการใช้ศิลาบำบัดรักษา
จะเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนถึงสามแสนห้าคุณ

แต่พอไปรักษายอมเสียเงินเสียทองไป
เพราะเราก็เข้าใจคนป่วยมีความหวังให้คุณ

ปรากฏว่าไปรักษาด้วยศิลาวิเศษนี้

จนกระทั่งรู้ว่าถูกหลอกแน่นอน
ก็เลยรวมตัวกันร้องเรียนหมอปลาแล้วก็ทนายภัยศาล

เคยอ้างว่ารักษาผู้ป่วยที่ได้รับการส่งต่อ
มาจากคนที่มีชื่อเสียงหลายคนนะครับ
อ้างชื่อคนดังอยู่ด้วยนะฮะ
ส่วนขั้นตอนการรักษาที่ทางคลินิกเขาอ้างไว้
บอกว่าจะนำก้อนสีดำที่เชื่อว่าเป็นศิลา
แล้วเขาเรียกว่าเป็นศิลาบำบัดนะคุณนะ
ก้อนไม่ใหญ่หรอกนะคุณเดี๋ยวคุณดูนะ
มาติดไว้ตามร่างกายแล้วก็นี่คุณต้องนำพลาสติกมาห่อไว้
นี่ตามแขนตามศีรษะตามร่างกายอะไรต่างนานา
ห่อทิ้งไว้แบบนี้สองถึงสี่ชั่วโมง
ก็จะทำการรักษาจนผู้ป่วยอาการดีขึ้น
คลื่นนี้มันมาจากไหนมาจากศิลาตรงนี้แหละ
เป็นศิลาบำบัดนี่เป็นนวัตกรรมมาจากประเทศเกาหลี
นี่เขาอ้างนะมีแร่จำพวกธาตุไทเทเนียม
มาผสมกับสมุนไพรห้าสิบชนิด
ทำให้มีสรรพคุณทั้งป้องกันโควิด
ทั้งรักษามะเร็งไมเกรนก็รักษาได้
และอาการปวดตามร่างกายก็สามารถทำได้นะครับ
ทำให้มีผู้ที่หลงเชื่อแล้วก็สูญเงินคนละหลักแสน

นี่เขาอ้างถึงศิลาบำบัดว่าสามารถดูแลอะไรได้นะครับ
แล้วก็ต้องพันตัวแบบนี้คุณพันตัวเป็นมัมมี่เลยนะฮะ
ต่อมาหมอปลาและทีมงานก็บุกไปที่คลินิกดังกล่าวนะครับ

เป็นคลินิกขนาดเล็กนะฮะอยู่ปากซอยบางแวกสี่เขตบางแคร์นะครับ
ไปพบกับหมอเติ้ลเจ้าของ
หมอเติ้ลบอกว่ารักษาคนมาแล้ว สิบห้า ปี แล้วเพิ่งจะมาเปิดคลินิกแห่งนี้ได้ หนึ่ง ปีนะฮะ
เธออ้างว่าเธอจบด้านแพทย์แผนไทยแต่ยอมรับว่ายังไม่ได้ประกอบ
ยังไม่ได้ใบประกอบวิชาชีพแล้วก็ยังไม่มีใบขออนุญาตประกอบการด้วย
ส่วนศิลาบำบัดที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยนะฮะมีราคาก้อนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท

ตอนนี้เธอมีอยู่กี่ก้อนรู้ไหมฮะ สองร้อยถึงสามร้อย ก้อน กี่ก้อนคะ
แม้การวิจัยของเธอจะไม่เคยตีพิมพ์แต่ก็ยืนยันว่าสามารถรักษาคนได้จริง
เพราะหลายคนที่มารักษาก็ยอมรับว่าเห็นผลนะฮะแล้วผู้เสียหายที่ไปร้องเรียนล่ะ
อันนั้นก็กลุ่มไม่เห็นผลนะฮะส่วนผู้เสียหายที่เข้ามาร้องเรียน
เธอบอกว่าเธอยินดีพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วก็จะคืนค่ารักษาให้นะครับ

เพราะว่าคุณบินถูกนำชื่อไปอ้าง

อ้างว่ารักษาผู้ป่วยที่รับการส่งต่อมา
มีชื่อเสียงก็คือคุณบินบรรลือฤทธิ์เหมือนกัน
ทีมข่าวของเราก็ถามคุณบินบรรลือฤทธิ์นะฮะ

เพียงแค่เจตนาอยากเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วย

หมอหมอเติ้ลเขาอ้าง
บอกว่ากรณีที่เป็นข่าวว่ารับส่งต่อผู้ป่วยมาจากคุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ย
หมอเติ้ลก็บอกว่าโอ๊ยคุณบินเขาไม่เกี่ยวค่ะเขาไม่เกี่ยวค่ะนะฮะ
เพียงแค่หมอเจตนาอยากเข้าช่วยเหลือผู้ป่วย

พี่บินเขาไม่ได้ส่งต่อมาจริงนะ
แต่หมอไปรับช่วงต่อเอง
นี่หมอเขาพูดแบบนี้ฟังเขาหน่อยแล้วกันนะฮะ

ฉันรู้อยู่แล้วแล้วฉันยอมทุกอย่าง
ฉันเตรียมใจไว้ทุกอย่างอยู่แล้วเข้าใจไหมคะ
ทีนี้ในทางกลับกันถ้าคุณคิดว่ามันไม่ได้ข้อหนึ่ง

พี่รวยเลยประเทศไทยรวย ใช่ใช่ใช่
ใช่ถ้ามันได้ขึ้นมาล่ะคุณ
สังคมแบบว่ายุติธรรมให้ไหมได้ไหมได้ไหมพี่
แต่ถ้าเกิดวันนี้เอาไปทดลองแล้วมันไม่ได้

คุณอยากให้ฉันรับผิดชอบอะไรติดคุกก็ได้ค่ะยึดทรัพย์ก็ได้ค่ะ
ทำได้ทุกอย่างคนอย่างฉันยอมแลกอยู่แล้ว
ในวันนี้ฉันยอมแลกทุกอย่าง
คือดิฉันจบแพทย์แผนไทยค่ะ แต่ดิฉันรอสอบ
จบแพทย์แผนไทยสามปีอะค่ะ จบแล้ว

ใบประกอบรอสอบค่ะเพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้สอบ

เหลือรอสอบค่ะใช่ค่ะ
ก็คือยังไม่มีใบอนุญาตพี่ ตัวพี่เองยังไม่มีใบอนุญาตแล้วขอ
พี่มามารักษาได้อย่างไร
ผิดค่ะตรงนี้ยอมรับว่าผิดค่ะ

เธอก็ยืนยันเรื่องความเชื่อในศาสตร์
ที่เธอได้เรียนรู้มาเกี่ยวกับศิลาบำบัดนี้นะฮะ

ทีนี้หมอปลาบอกว่าโอ้โหฟังคำชี้แจง

ฝากเตือนคนที่ต้องการรักษามะเร็งนะ
ให้รักษาตามที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ

จึงได้โอนเงินคืนให้แก่ผู้เสียหายสองราย
รวมเป็นเงินแล้ว ห้าแสนบาทนะครับ

ผู้เสียหายทั้งสองรายก็ไปถอนแจ้งความ

ชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

แล้วก็ใบประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับหมอ